คุณผู้ชมไปอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะฮะมีการเผยแพร่ภาพของตำรวจนะฮะ
ทำไมมีภาพตำรวจไปจัดปาร์ตี้แบบนั้นเหมาะสมหรือเปล่า
ไปตรวจสอบกันหน่อยว่าเป็นที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ
ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรมโพสต์ภาพข้าราชการตำรวจของสพบางพลี

ผมก็ชัดเจนมันไม่ได้มีแค่กลุ่มนั้นนะเนี่ยมันมีเวทงเวทีมีโต๊ะหลายโต๊ะนี่

ด้วยร้องรำทำเพลงกันไป
เขาบอกว่าในภาพนี้นี่เห็นไหมมีผู้หญิงนุ่งน้อยห่มน้อยด้วย
เป็นข้าราชการตำรวจของสพบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
บางคนก็ถอดเสื้อด้วยมันยังไงกัน
นะเขาบอกเขาจัดงานสังสรรค์รื่มเริงบรรยากาศ
มีพริตตี้ไป entertain กันเต็มที่เลย
ผู้โพสต์บอกว่าในยามที่ประชาชนมีความทุกข์
แต่มีข้าราชการตำรวจสพบางพีจัดงานกันสนุกสนาน
มีทั้งพริตตี้ดื่มร้องเต้นกันอย่างเมามัน
ถอดเสื้อแล้วก็เป็นครึ่งท่อน
เหมือนในเครื่องแบบตามภาพเห็นงานเลี้ยงเลย

ใช้สถานที่ราชการจัดงานรบกวนชาวบ้าน

เรื่องนี้แน่นอนนักข่าวเราต้องตรวจสอบว่า

ก็ติดต่อไปทางท่านพันธุ์ตำรวจเอก

มันเป็นการจัดงานเลี้ยงของพนักงานสอบสวนสภบางพลีพร้อมกับครอบครัวจริงๆ
จัดงานร่วมกันกับทนายความอาสาจัดขึ้นที่แฟลต์บ้านพักข้าราชการตำรวจของสภบางพลีนี่แหละ
จัดขึ้นยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

เก่าภาพเก่าแต่มันก็เอ๊ะมันก็ช่วงโควิดนะ
กุมภาเขาบอกว่าแต่ว่าเป็นการจัดก่อนที่จะมีการประกาศบังคับใช้พรกรฉุกเฉิน
ซึ่งมีผล ยี่สิบหก มีนาคมแต่งานยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ก็เลยจัดได้
คือช่วงนั้นมีโควิดระบาดแล้วแต่ยังไม่มีพรกรฉุกเฉิน
ห้ามรวมตัวกันอะไรแบบนี้ก็จัดกันไปนะฮะ
อย่างไรก็ตามเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการถามว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า
กับพฤติกรรมของตำรวจที่ปรากฏเนี่ยนะฮะทางด้านของท่านพลตำรวจตรีชุมพล
พุ่มพวงผู้บังคับการตำรวจภูทรสมุทรประการ
บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการให้สพบางพลีเนี่ยรายงานมานะ
ถ้าเกิดพบว่ามันไม่เหมาะสมจริงก็ต้องดำเนินการตามระเบียบ
ผิดว่าไปตามผิดไม่ปกป้องถึงแม้ว่าจะเป็นตำรวจด้วยกันก็ตาม
ถึงแม้มันยังไม่มีพรกรฉุกเฉินก็ตาม
เหมาะสมหรือเปล่ามันเป็นที่มาที่ไปของการแพร่เชื้อในพื้นที่หรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ